ว่าคุณผู้ชมไม่งงแล้วเพราะว่าตามมาหลายวันนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ข่าวนี้ตัวละครเยอะมีรถหลายคันมีหลักฐานหลายอย่างสรุปก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ในออฟกับในบาสขับรถเก๋งไป
นัดเจอกับในมี่และเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
พอมาเจอกันเขาบอกว่านัดซื้อขายยาเพิ่มขนาดอวัยวะเพศ
แต่ในมี่ไปหักกุญแจรถวีออสจนกุญแจหักคาเลย
แล้วมีคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่ตำรวจบอกว่าน่าจะสักหกคนยิงใส่
ออฟกับในบาร์สก็เลยหนีทิ้งรถเก่งเอารถจักรยานยนต์ของในมี่หนีไป
จูเนอร์สีขาวตามไปชนรถจักรยานยนต์
ในออฟกับในบาสกระเด็นตกไปที่พื้น
ฟอร์จูเนอร์ย้อนกลับมายิงในออฟเสียชีวิตในบาสเนี่ยหลบไปได้
เรียกให้คนมาช่วยแต่ในบาสก็บาดเจ็บหนัก
ในมี่ก็เจ็บเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้
แต่วันนี้จะค่อยไล่เรียงความคืบหน้าเพิ่มเติม
ดูหลักฐานที่มันมีเพิ่มเติมนะคะว่ามีอะไรบ้าง
แล้วก็พาไปดูบรรยากาศงานศพกันก่อน

ญาติญาติเนี่ยก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็เสียงร้องไห้กันโอ้โหโดยเฉพาะคุณแม่นะ
ไปดูภาพงานศพกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณแม่ค่ะร้องไห้แทบขาดใจนะคะ
นี่คืองานศพของในออฟนายวัชรพงศ์ธรรมนี

บำเพ็ญกุศลที่วัดไตรรัตนาราม

วันนี้เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน
ทีมข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปนะคะ

ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายญาติต้องประคองอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เดินแทบไม่ไหวค่ะ ต้องประคองกันแบบนี้
กับแม่ของในออฟบอกว่าทำใจไม่ได้จริง
จะไม่เผาศพลูกชายจนกว่าจะรู้ว่าใครฆ่าลูก
กว่าจะได้เห็นหน้าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
อยากให้คนที่ฆ่าลูกเนี่ยมาคุยด้วยหน่อยสิ
อยากจะถามว่ามาฆ่าลูกเขาทำไมทำไมทำได้ลงคอแบบนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาจะทำผิดอะไรมานะก็ไม่ต้องควรตัดสินด้วยปัญหาแบบนี้มันต้องว่าเออทำอะไรผิดมาแจ้งตำรวจจับลูกเราสิ ห้าปีสิบปีก็ยังไปเยี่ยมลูกได้ให้ทำอย่างเงี้ย
ที่ไหนล่ะก็อยากถามแค่นี้แหละ ลูกเราเราเลี้ยงมายี่สิบสามสิบปีเราก็อยากได้พึ่งเขา อยากให้ดลจิตใจให้มันได้ให้คนทำกับลูกอะ ให้ไปมอบตัวซะ ทำผิดแล้วให้รับผิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่หลบอยู่ ให้นึกถึงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่มั้งว่าเขาจะเสียใจขนาดไหน
นี่นะคะความรู้สึกหัวอกของพ่อแม่ของในออฟผู้เสียชีวิต

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้เบาะแสจากกล้อง
จรปิด หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ภาพนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สี่ทุ่มห้าสิบหกนาที
รถกระบะคันนี้เป็นกระบะสีดำ
ของในเฟิร์สนะคะ ขับไปจอดหน้าห้องฉุกเฉิน
ท้ายกระบะ มีในมี่ค่ะ ตามลูกศรสีแดงนะคะ
นอนถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นบาดเจ็บอยู่ที่หลังกระบะ
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายสองคนนั่งดูอาการมาด้วย
ก็นำในมี่ผู้บาดเจ็บขึ้นเตียงเข้าห้องฉุกเฉินไป
ระหว่างที่กำลังเข็นรถเนี่ยค่ะ มีรถจักรยานยนต์สีขาว

จังหวะที่เข็นในมี่เข้าไป นะคะ จะเห็นแฮนด์อยู่นะฮะขาวๆ
เป็นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นผู้ชายสองคนที่เขามาดูอาการของนิมี่
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็เข้าไปในห้องฉุกเฉินพร้อมกับในมี่นะคะ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่เหลือยืนรออยู่หน้าห้อง
จนสี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดรถกระบะสีดำที่มาส่งในมี่ก็ขับออกไป

ก็หมายความว่าก็มีเพื่อนของในมี่อยู่กันหลายคน
ช่วงที่นำในมี่เข้าห้องฉุกเฉินเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เนี่ยแต่หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นรถกันไป
ทั้งรถกระบะทั้งรถจักรยานยนต์ก็ออกกันไปจากทางโรงพยาบาล
ก็คงเห็นว่าถึงมือหมอแล้วใช่ไหม
แต่พรุ่งนี้ก็แสดงว่าก็ต้องพามาตั้งแต่หน้าซอยวัดเขาดินอะไรนั่นแหละ
หมายความว่าคนอื่นในภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้

ก็ควรจะต้องให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ

ก่อนจะพาในมี่มาส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นลักษณะไหนยังไงบ้าง
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
มุมถนนด้านหน้าทางเข้าวัดเขาดิน

เส้นที่เกิดเหตุรถฟอร์จูเนอร์ไปชนรถจักรยานยนต์ของบาสกับออฟแล้วลากไปตามพื้นถนนจนเสียชีวิต

ภาพวงจรปิดเนี่ยนะคะสามสิบเอ็ดตุลาคมสี่ทุ่มสี่สิบสี่นาที
ก็คือเห็นเลยว่าตอนจังหวะที่พุ่งชนนะเนอะ
รถฟอร์จูเนอร์พุ่งชนรถจักรยานยนต์แล้วลากไป

เห็นภาพฟอร์จูเนอร์ย้อนกลับมาคุณผู้ชม

พอชนลากไปปุ๊บเขาร่วงตกลงมา

ทีนี้ตำรวจค่ะนำหมายสารจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปตรวจค้นบ้านของเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ

อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

แต่แม่และลุงของในจุ้ยนำตรวจค้นนะคะ
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดรอบบ้านและกล่องเซิร์ฟเวอร์

ถอดไปหมดเลย
แล้วพอไปเปิดตู้เซฟในบ้านนะคะครับ
มีธนบัตรเนี่ยเป็นปึกเลยนะ

แล้วก็ขอคุยกับแม่แล้วก็ลุงของในจุ้ยด้วย

ทีมข่าวก็วีดีโอคอลคุยกับในบาร์สนะคะ

แต่ตอนนี้อาการดีขึ้น
ผ่าตัดกระสุนที่ข้อศอกแขนขวาออกไปเรียบร้อยแล้ว

ในบาสกลายเป็นว่าตกเป็นผู้ต้องหาด้วย

ถูกแจ้งคนแรกเลย อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บาดเจ็บด้วยแล้วทำไมถูกแจ้งข้อหาคนแรกเลยอะ
ทำไมกลายเป็นผู้ต้องหาก่อนใครเลยอะ

ไม่รู้ด้วยว่ารถฟอร์จูเนอร์สีขาว

เสียใจมากที่ในออฟที่ไปด้วยกันเสียชีวิต

แล้วกลายเป็นว่าโดนแจ้งข้อหาด้วย
แต่เดี๋ยวจะต้องรอให้อาการดีขึ้น
แล้วก็จะไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ

ตำรวจอาจจะมีการแจ้งข้อหาในมี่ด้วย

ทำไมถึงแจ้งข้อหาคนเจ็บทั้งคู่

ยังพอเห็นกล้องวงจรปิดที่ฟอร์จูเนอร์สีขาวไล่ชน

แหมจะหักกันเรื่องซื้อยาเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายเหรอ คุณผู้ชมสงสัย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่ามันใช่เหรอมันใช่ยาเพิ่มขนาดอวัยวะเพศเหรอหรือมันคืออย่างอื่น
แต่ผมเชื่อว่าตำรวจที่สุพรรณบุรีเนี่ยตำรวจเขารู้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะแต่ตำรวจก็คงไม่อยากให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะคะกลัวจะเสียรูปคดี
เขาคงรู้แล้วล่ะว่าเออมันมีที่มาที่ไปแล้วมันมีปมตรงไหนมันขัดอะไรยังไงกันนะฮะ